หลับถูกค่ะคุณผู้ชมก็คงหลับเหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วถ้าหลับหลับอยู่ได้ยินเสียงดังโครม เข้ามาที่บ้านตัวเอง อืม โอ้โฮ
แล้วปรากฏคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่านอนนอนอยู่ดีๆรถมาชนบ้านพังซะอย่างนั้น

นี่คือสภาพนะคะ อ่า
ที่ รถมาชน ประมาณเวลาตีสามนะคะ
ภาพพังเสียหายนะคะ

ร้านละวันลูกทุ่งเบียร์วุ้นน่าจะ เยอะนะคะ
แล้วก็ ท่อประปาแตก

นี่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะคะ
เขาแชร์ภาพเป็นหลังเกิดเหตุแล้วแหละ

ทรัพย์สินแล้วก็บ้านของชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยพังเสียหาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่สามบ้านบุ่งคล้า
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ

ผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อสอบถามไปยัง
ผู้โพสต์นะคะก็คือคุณทิลาวันเดชทงชัยอายุสี่สิบหกปี
นี่คุณธิราวัลเขาเล่าว่าอุ้ยมันเกิดสักประมาณตีสามกว่ากำลังหลับเลยตอนนั้น ค่ะ
แล้วเธอได้ยินเสียงดังมากมากดังโครมตกใจตื่นขึ้นมาค่ะ
ตอนแรกเธอคิดว่าเกิดแผ่นดินไหวแน่ๆออกมาดูที่หน้าบ้านนี่แหละเจอกับความเสียหายเนี่ย
คุณผู้ชมเมื่อกี้มันกลางคืนเห็นไม่ชัด
พอมาเป็นตอนเช้าสภาพหลังคามันพังลงมาเลย
แล้วกันศาสตร์หน้าบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ย พังอีกสี่หลังค่ะ อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เจอค่ะพี่ปอรู้ไหมคะเจออะไร เจออะไรคะ
ไปเจอป้ายทะเบียนรถคันหนึ่งหล่นเอาไว้
ตอนนี้เธอคาดเอาไว้เลยว่าเป็นรถคันก่อเหตุที่มาชนบ้านแน่
ป้ายทะเบียนนี้กไก่คควายสามหนึ่งสองสามจังหวัดเลยค่ะ
อะใครเป็นเจ้าของป้ายติดต่อเธอด่วนเธอบอกว่า
ตอนนี้เธอเอาป้ายทะเบียนรถไปแจ้งความไว้ที่สภวังสะพุงแล้วค่ะ
ให้ตามตัวเจ้าของรถมาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อยจ้ะ
แหมหนีไปเฉยเลยนะ นั่นน่ะสิดิฉันก็เดาว่าน่าจะเมา
เป็นไปได้ ตีสามด้วยนะ